บนท้องถนนยังไม่หมดคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเตือนอยู่เสมอแหละ
ต้องระวังนะคนขับขี่ก็ต้องระวังคน
คนข้ามถนนก็ต้องระวังรถด้วยค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะรถมอเตอร์ไซค์ชนเด็ก
คือเด็กไปซื้อขนมเสร็จแล้วรีบวิ่งข้ามถนนมา
มอเตอร์ไซค์ขับมาชนกระเด็นเลยค่ะดูในภาพแล้วกันค่ะ

คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ตกใจ
เนี่ยค่ะคือถนนมันไม่ได้รถเยอะเลย
แต่เราจะเห็นในกล้องว่าเด็กเนี่ยพอรับขนมปุ๊บ

มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งมาแล้วก็ชน

ชาวบ้านก็เลยต้องเข้าไปช่วยพยุงเด็กออกมา
แล้วสุดท้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็พาเด็กไปโรงพยาบาล
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายของชามบนถนน
ระหว่างวัดพรมวิหารไปหมู่บ้านผาแตกนะคะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คือนายนันทวัฒน์
เขาบอกว่าจู่เด็กวิ่งออกมาตัดหน้ารถกระชั้นชิด

ชาวบ้านเข้ามาช่วยพยุงเด็กออกไป
แล้วเขาก็พาเด็กไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปที่นางนุษสาแสงเงินแม่เด็ก

ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ

เพราะว่าคู่กรณียอมชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้
แต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นอุทาหรณ์สำคัญกับผู้ปกครองค่ะ
ก็ต้องสอนเด็กให้ระมัดระวังยิ่ง
ยิ่งชุมชนมีมีรถผ่านแบบนี้ค่ะ

คือต้องหยุดก่อน ต้องหยุดดูก่อน
รถมาทางไหนนะคะเนี่ยค่ะ
ไม่งั้นก็นี่ยังโชคดีนะคะ
แต่ก็คงจะได้แผลไปด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ

ก็บอกเด็กให้ระมัดระวังด้วยค่ะ